เดินทางมาร้องเรียนผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ห้องศร

มีการจ่ายปรับน้ำปลาปลานะคะที่ล่าช้าแล้วก็แพงเกินจริงค่ะ
เรื่องนี้ทำให้ผู้ว่าราชการจังหวัดของแม่ฮ่องสอนเนี่ยนะคะ
ต้องเร่งประสานงานกับการประปาส่วนภูมิภาคค่ะ
เพราะว่ารองผู้ว่าราชการจังหวัดก็ โดน ครับ

ปรับช้าคือค่าปรับเนี่ยมาช้า

ไม่แล้วค่าปรับเดี๋ยวนี้เป็นพันนะ แพงด้วย ใช่แล้วก็

ชาวบ้านในเขตเทศบาลเมืองแม่ห้องศรค่ะ
จำนวนกว่าร้อยคนได้เข้าร้องทุกข์ต่อนายพิพัฒน์เอกพาพันธ์
ผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องศรค่ะ
หลังได้รับความเดือดร้อนจากกรณีที่การประปาส่วนภูมิภาคนั้น
ปรับจ่ายค่าน้ำประปาล่าช้า
รวมถึงแพงเกินกว่าที่จะได้รับที่จะรับได้ค่ะ
เพราะว่ามีผู้ลงชื่อนะคะมาร้องทุกข์กว่า เจ็ดร้อย คนเลยทีเดียว
โดยมีการยื่นข้อเสนอนะคะให้กับทางการประปาส่วนภูมิภาคจังหวัดแม่ฮ่องสอน
ขอผ่อนผันชำระค่าน้ำปลาปลาในสองรอบบินหรือว่าสองเดือน
พร้อมกับออกใบแจ้งเตือนก่อนการงดจ่ายน้ำ
และให้ไปชำระหลัง สิบห้า วันทำการนับจากวันครบกำหนด
หากไม่มีการชำระเงินให้ดำเนินการตามขั้นตอนได้
นอกจากนี้นะคะยังขอให้ตรวจอุปกรณ์ที่ใช้ในการแจ้งบินด้วย
เนื่องจากว่าไม่ได้มาตรฐานและเกิดการชำรุด

ผ่อนผันออกไปก่อน เพราะมันแพงเกินจริงด้วยนะ คะ นะเออเออ
หลังรับหนังสือค่ะนายพิพัฒน์นะคะก็ได้กล่าวกับกลุ่มชาวบ้านที่เดือดร้อน
ว่าเรื่องที่เกิดขึ้นนั้นตนเองนั้นทราบมาบ้างแล้ว
แม้แต่บ้านพักของรองผู้ว่าราชการจังหวัดก็โดนจ่ายค่าปรับแบบนี้ด้วยนะคะ
ซึ่งตรงนี้ก็จะได้ประสานงานไปยังการประปาส่วนภูมิภาคจังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะ
ให้แก้ไข เพราะจากที่ระบุว่าเป็นค่าธรรมเนียมติดตั้งในการประปาในการประสานมาตรนะคะ
ก็ถือว่าไม่ถูกต้องแล้วเพราะว่ายังไม่มีการตัดน้ำหรือว่าการถอนม่านน้ำออก
แล้วยังจะเก็บค่าธรรมเนียมการประสานมาตรได้อย่างไร
ซึ่งจะให้ทางการประปานั้นรับผิดชอบโดยคืนเงินค่าปรับให้กับทุกราย
และผ่อนผันให้ชาวบ้านจ่ายค่าน้ำได้ในต้นเดือนถัดไปหลังเงินเดือนออกด้วย
ชาวบ้านก็พึงพอใจนะคะแล้วก็เดินทางกลับ
คือถ้าโดนตัดแล้วนะเคยไปต่อนะ๑๒๐๐กว่าบาท